คุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปไหนมาไหน
มีแต่คนถามว่านี่คือหน้าฝนจริงเหรอ
เพราะว่าสภาพอากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม

ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในเขตร้อนค่ะ
เพราะฉะนั้นมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว

แต่ว่าถ้าเกิดมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมา
ก็สามารถบรรเทาความร้อนได้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีในช่วงที่ไม่มีลมฝน

ทำให้ประเทศไทยค่อนข้างร้อนอบอ้าว
โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะคุณผู้ชม

หรือว่าลมหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ

จะพัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ทำให้ประเทศไทยของเราร้อนอบอ้าวในระยะนี้

ฝนจะกลับมาตกอีกทีหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปค่ะ

นี่ค่ะคือเมืองไบรตันของประเทศอังกฤษ
ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนที่สุด

ประชาชนก็ออกมาเที่ยวเล่นนะคะ
มีบางคนนอนริมชายหาดกันด้วย

เกิดขึ้นในช่วงเดียวกันกับที่ประเทศอังกฤษเนี่ย
ผ่อนปลนมาตรการคุมโควิด สิบเก้า พอดิบพอดีเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ